โดยนายโอเล็ดรอดหัวหน้าทีมฆ่าถูกเจ้าหน้าที่วิสามันจนเสียชีวิตกลางเมืองยโสธร
หลังจากพยายามหลบหนีการจับกลุ่มแล้วก็ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่

กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีขณะที่ตำรวจบุกจับกลุ่มนายสมศักดิ์เล็ดรอดหรือนายโออายุ ยี่สิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาคดีแชทลวงหนุ่มฆ่าฝังดินบริเวณไฟแดงตู้ยามประชาร่วมใจ
ถนนแจ้งสนิทอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรโดยขณะถูกชุดจับกุมตามไล่ล่า
นายโอพยายามเข้าไปจี้รถยนต์ของชาวบ้านเจ้าหน้าที่จึงตามไปและปิดล้อมจนเกิดการยิงปะทะกัน
นายโอถูกยิงเสียชีวิตภายในรถเมื่อคืนนี้
ก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการได้ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ไล่ติดตามคนร้ายมาจากพื้นที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญตลอดเส้นทางที่หลบหนี
นายโอได้ยิงใส่เจ้าหน้าที่และชิงรถประชาชนมาตลอดเส้นทาง
กระทั่งรถมาติดไฟแดงบริเวณกลางแยกนายโอยังพยายามหลบหนีและยิงต่อสู้
ประกาศว่าจะไม่ขอมอบตัวเพราะไม่อยากติดคุกอีกแล้ว
เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจวิสามันทันที
ขณะที่สถานีตำรวจภูทรบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหา
พร้อมคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จำลองเหตุการณ์หน้าโรงพัก
ก่อนนำตัวไปชี้จุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์
และร่างของผู้เสียชีวิตบริเวณซอยหลังวัดบัวโรย

นายตั้มผู้ตายเป็นฝ่ายทักแชทในเฟซบุ๊กมาหา
แต่ถูกนายโอสวมรอยพูดคุยแทน
และลวงให้นายตั้มมาหาที่บ้านพัก

ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้ในตั้มเสียชีวิต
จึงไม่ได้ร่วมลงมือทำร้ายด้วย
แต่ที่ไม่สามารถเข้าไปห้ามได้
เพราะเกรงว่าอาจถูกนายโอทำร้ายร่างกาย

ที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนที่ฆ่าลูกชายได้ทั้งหมด

อยากให้ผู้ก่อเหตุทุกคนตายตามลูกชายไปด้วย
หากเป็นไปได้ก็อยากให้ได้รับโทษประหาร
ส่วนที่นายโอถูกจับตายก็สมควรแล้ว
เพราะชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
สำหรับคดีนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดแปดคน
สารอนุมัติหมายจับรวมเจ็ดคน
ก่อนหน้านี้จับกลุ่มได้แล้วหกคน
ส่วนนางสาวปิยพรเล็ดรอดหรือมด
น้องสาวของนายโอที่ช่วยพาหลบหนี

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะติดตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
พร้อมรวบรวมหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้ง

ได้นำตัวส่งฝากค้างผลัดแรกที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ อรพันธ์ ขานทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี